นี้คุณผู้ชมฮะงงเลยมีผู้หญิงคนหนึ่งที่
ล้มหน้าบ้านเสร็จฟันหักด้วย
แล้วบอกเนี่ยจ่ายค่าเสียหายมาเลยจ่ายค่าเสียหายมาเลย

โอ้โหทีมงานเราก็ทำลูกศรชี้ไว้เลยว่ามิจฉาชีพ
ใช่ครับคุณผู้ชมฮะนั่นคือมิจฉาชีพครับ เป็นผู้หญิงสูงสักร้อยหกสิบ
ผมสั้นนะขี่มอเตอร์ไซค์ฮอนด้าเวฟแล้วแกล้งล้มเบา
แกล้งล้มเบาบริเวณประตูหน้าบ้าน แล้วเธอหยิบฟันปลอมที่หักอะ
แว่นตาออกจากกระเป๋าเสื้อ โยนไว้ โยนไว้บริเวณที่รถล้ม
จะเรียกค่าเสียหายแล้วอ้างว่าเนี่ยหมาของบ้านเนี้ยมันไปวิ่งตัดหน้า
เดี๋ยว แต่หมามันนอนอยู่เฉยเมื่อกี้เนี่ย
นี่ไงอยู่ตรงนี้ หมาผมผมอ่านอ่านอ่านอากับกริยาออกนะ เออ
เฮ้ยคนมึงเป็นไรวะอยู่ดีล้ม เออเออ เออ สักพักหมากระดิกหาง
กระดิกหางบอกกูไม่เกี่ยวนะ กูไม่เกี่ยวนะ เออ เออ นี่เห็นไหม
ผมกับดอมเนี่ย เออเราสื่อ เนี่ย คนเป็นไรวะ สื่อกันได้ ไม่เข้าใจ พูดตรง
อยู่ดีแม่งแม่งล้มไว้เออ ใช่ เหมือนเราคุ้นเคยกับหมาเนาะ พี่เบิร์ดนะ
ครับเออเจ้าของเจ้าของบ้านบอกตอนเกิดเหตุไม่ได้ยินเสียงรถล้มเลยนะ
ซึ่งปกติเวลาเกิดอุบัติเหตุมันต้องโครมบ้างอะไร แบบนี้ แต่เจ้าของบ้านได้ยินแต่เสียงหมาเห่าครับ อ่า ใช่
พอเดินไปดูใกล้ๆเห็นผู้หญิงคนนั้นตะโกนว่าช่วยด้วยช่วยด้วย
ทำท่าเหมือนเจ็บหนักลุกเองไม่ได้ แล้วก็มาเรียกค่าเสียหายกับเจ้าของบ้าน อืม
แต่เจ้าของบ้านมีกล้องวงจรปิด โอ้ พีคตรงนี้พีคตรงนี้
เพราะเดี๋ยวขอไปเปิดดูก่อนนะ เออผู้หญิงคนนี้ที่ขี่มอเตอร์ไซค์แล้วล้มลงมา อ่า
หน้าเสียเลยคุณผู้ชมฮะพยายามจะเข้ามาประชิดตัว และสายตาส่องเข้ามาในบ้านด้วยนะ อืม
โชคดีญาติมาหาพอดีเลย ก็เลยหญิงคนนั้นน่ะรีบขี่ออกไปเลยครับ
อ้าวไม่เอาค่าเสียหายแล้วเหรอพี่ขี่ไปเลยครับ เจ้าของบ้านก็เลยฝากเตือนไว้เป็น อุทาหรณ์ว่าอืม
มิจฉาชีพเดี๋ยวนี้มาหลากหลายรูปแบบบางทีก็มาในรูปแบบของคนทำมอเตอร์ไซค์ล้มนะฮะ
ที่ผมบอกไงครับ พอมีสตุ้งสตังค์นะบ้านหลังนึงนะ
สักสองตัวก็วงจรปิดหน้าบ้าน ตัวหลังบ้าน ตัวเนี่ย ใช่ อืม
เหตุการณ์แบบนี้ได้ใช้เห็นไหม อืม ครับ อืม อืม ไม่อย่างนั้นโดนตบทรัพย์ไปแล้ว